มาสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราพิเศษสุดนะคะ
ลายเสือขนาดนี้ว้าวนะคะติดตามหน้าจอกันด้วยนะคะ
คนรักราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ

หนุ่มๆกระชุ่มกระชวย
นุ่งกางเกงขากล้วยแบบใครก็สุรา
เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา
เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ
ไม่เมาแล้วไม่เห็นมา แต่พอเมาเห็นเราโซภา
ชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอก
ยังบอกน่ารักนั้นเพราะหนักสุรา
อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ย
หนุ่มๆกระชุ่มกระชวย นุ่งกางเกงขากล้วยแบบไหนก็สุรา
เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมาน่ะไปไหนนา
หรือตอนไม่เมา ที่มีสาวมานั่งจ๊ะจ๊ะ
เริ่มเมาแล้วพี่ถึงมา ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบซบแล้วก็ซบอืมซบแล้วก็ซบ
สลบคาตา อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
อตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระ
มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้กับสุรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอให้ทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านขอให้รวยกันทุกคนเลยนะฮะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้

ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้

สุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวย
กันทุกๆคนเลย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวย
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอก็ขอให้ท่านถูกหวย
ให้ท่านจงมีราศีผ่องใส ทุกจงโยกโศกจงไกล
อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยอะขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรี
และขอให้รวยขอให้รวยขอ

ที่มาช่วยงานบุญวันนี้

ละขอให้รวยขอให้รวย
นอกจากจะรวยแล้วขอให้มีความสุขกันด้วยนะครับ
ชาวนาขอให้รวยใหญ่
ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย
ปวงภัยอย่าได้แผ่วผ่าน
ให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วย
งานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด
งานราชก็คอยไปได้สวย
มาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบา

ที่ให้เกียรติเราอย่าลืมสองเขา

ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
และขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
แล้วขอให้รวยขอให้ร
ขอให้รวยรวยทั้งเงินทองแล้วก็รวยทั้งความสุขกันทุกๆคนเลยนะครับผม
สุขภาพด้วยสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะครับ
ให้โชคดีโชคดีสุข

ขอบคุณครับ สุดยอดจริงๆค่ะ สวยงาม

พุ่มพวงดวงจันทร์เราสองคนเนี่ยเป็นตัวแทนของแกรมมี่โกลด์เนาะ

ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ

วันนั้นก็จะมีศิลปินมากมายเลยครับผมเตรียมเพลงของแม่นะครับ
แล้วก็เป็นเพลงที่ไพร้อทุกเพลงแน่นอน

มีพี่ตายอรไทย

นะครับน้องเปา ตรีนะครับน้อง ครับ
แล้วก็น้องแป้งล่ำแล้วก็คนสำคัญครับ
เพชรสรภพครับคุณเพชรครับผม ใช่ ลูกชายแม่พึ่ง

คักมากนะคะตั้งแต่น้องเปล่าแล้วก็ไล่มาน้อง
ตรีน้องตีเนี่ยบอกว่าขอให้รวยขอให้รวย บอกว่า
ก่อนมารายการน้องเปล่าปาวลีไปไหนมาจ๊ะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ได้ไปไหว้แม่พึ่งที่วัดทับกระดานค่ะ

ไทยรัฐเลยแล้วก็เห็นบอกว่าไปไหว้ขอพรอะไรมาด้วยใช่ไหมคะ

จะเกิดขึ้นวันที่สิบสองนี้แล้วก็ได้มีโอกาสไปเสี่ยงโชคด้วย
น รอดูอยู่นะคะว่าเลข ที่ได้คือเลขอะไรคะ เอ อ เผื่อ ค่ะ ต้องพูดไหมอะ เออ เดี๋ยว เคลื่อน ใช่ ค่ะ ชอบชอบ ชอบ แต่เราได้เลขเดียวกันด้วยนะครับผมงง มากผมเป็นคนเขย่าก่อน ออกมาเลขนี้ ตอนแรกจะเอาจะเขย่าให้ได้คนละคนละไม้ เราเอาเลขเราเอาเลขมารวมกันทีนี้ของผมก็ออกมา ค่ะ อืม ค่ะ เออ อืม อืม
ตัวสองสองนี้แล้วแล้วของน้องก็ออกมาสองตัว ตัว มันเป็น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
คุณผู้ชมนะคะและแน่นอนอย่างที่เรารู้กันว่าน้องเปล่าปาวลีเนี่ยมีแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยเป็นไอดอลอยู่แล้ว
ในส่วนของน้องตรีล่ะน้องตรีเนี่ยเป็นผู้ชายนะเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ก็เห็นบอกว่ายกแม่พึ่งเป็นไอดอลเหมือนกัน
เป็นสุดยอดไอดอลของผม เป็นต้นแบบเป็นแม่ครูครับ อืม
คือเราเองก็ชีวิตลำบากมาเยอะ
มากกว่าจะมาถึงวันนี้เราก็มีความฝันว่าสักครั้งหนึ่งจะมากราบแม่นะครับ ก็ วันนั้นมีโอกาสได้มากราบท่านนะครับ ก็เลยขอพรกับแม่ ที่ใต้ต้นโพนะครับอีกไม่ไม่ใช่ศาลากลางน้ำ นะครับ ครับผมก็ขอพรกับแม่ว่า ความฝันคืออยากเลี้ยงครอบครัวได้ อยากมี อยากมีอาชีพที่ที่ที่ดีที่ มั่นคงใช่ครับ แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ อืมคงค่ะอืม ฝันอีกฝันหนึ่งก็คือผมชอบ
ครึ่งหนึ่งของแม่ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องดัง

แม่ตีมันเป็นความฝันสูงสุดของตีแล้วแล้วก็
คือมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้ว
สุดท้ายก็ได้พรจากแม่มาจริง
ขณะที่น้องตรีเนี่ยรักแม่พึ่งมาก
ทำรูปใหญ่สวยติดอยู่ที่ร้านที่ราชบุรีด้วยใช่ไหมค
ก็เป็นความตั้งใจครับผมรู้สึกว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพรส่วนหนึ่งเป็นพรจากแม่ที่ให้เรา
เราเราได้ครูครูดีต้นแบบที่ดี
แล้วก็ต้นแบบทั้งการร้องและการใช้ชีวิต
นะครับแล้วผมรู้สึกว่าผมมีวันนี้ได้
ส่วนหนึ่งเป็นพรจากแม่ผมก็เลยอยากมีรูป

ใช่ครับ ให้น้องตรีเล่าปฏิหารของตัวเองนะคะ
ที่เชื่อว่าแม่มาโดนบันดาลใจบ้าง
หลังจากที่เอารูปไปติดที่ร้านแล้วอะค่ะ อืมก็อ่า

ทุกครั้งเวลาร้องเพลงของแม่แล้วยืนอยู่ข้างพี่ไก่

อันนี้เป็นความรู้สึกพี่ไก่จันทวงใช่ครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งอันนี้รู้สึกได้เลยว่า
วันนั้นเราตั้งใจแบบ
แล้วตอนมันเป็น magic moment คือตอนแรกก่อนที่จะไปขอพรนะครับ
ผมเตรียมดอกกุหลาบไว้แล้วก็รอรูปจากแม่รอรูปรอรูปแม่พึ่งมาตั้งตรงที่ผมนั่งแต่งหน้าใช่ไหมครับผม
พอเอากุหลาบมาตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะตอนแรกรูปรูปผิดเป็นรูปน้องเปา
ก็เลยไปเปลี่ยนแม่ให้ให้ไปเปลี่ยนพอเอารูปแม่มาตั้งปุ๊บกีบกุหลาบ
ครับกีบหนึ่งสวยมากร่วงลงมาหน้าหน้า
ผมก็ยังไม่ยังไม่อะไรแต่แต่รู้สึกว่าแม่แม่มาแม่มาแล้วอะไรเงี้ยแม่แม่รู้แม่รู้ว่า
ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราไปร่วมงานที่วัดทัพกระดาน

ผมไปอ่าสิบสองครับหลัง

ของหนูไปวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้

ผม ใช่ ครับ หนึ่งทุ่ม ตรงครับสิบสอง มิถุนายน นี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
หรือว่าจะศิลปินทุกท่านเลยนะคะ

อ่านะคะก็คอนเสิร์ตลำลึก สามสิบ ปี
ดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ

แต่ยังอยู่กับเราก่อนคุณผู้ชมเพราะว่า
อย่างที่บอกไปวันนี้มีความพิเศษนอกจากว่า

จัดเต็มกันมาแล้วเรายังมีข่าวบันเทิงอื่นกันอีกนะคะ